ตอนนี้นะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ร่วมมือกันกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ในการเร่งแก้ปัญหาหมอกควันจากไฟป่านะครับ
โดยนำร่องสามหมู่บ้านในอำเภอแม่แจ่มนะครับ
โดยมีการเพิ่มแหล่งน้ำธรรมชาติ
ส่งเสริมอาชีพทางเลือกแล้วก็ลดการเผาป่า
ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดควันไฟป่านะครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญอันดับต้นของจังหวัดครับ
ติดตามจากรายงานของคุณนัทพรธาวระครับ
แก่เนี่ยปลูกฝังแล้วบางทีมันขยายไปได้เรื่อยๆ
นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่
กำลังช่วยกันทำก้อนเพาะเชื้อเห็ดฟาง
โดยใช้วัสดุที่มีอยู่ในชุมชน
คือฟางข้าวโพดผสมกับยิบซ่ำและรำละเอียด

กิจกรรมเหล่านี้ช่วยส่งเสริมกระบวนการฝึกปฏิบัติภาคการเกษตร
ตลอดจนให้นักเรียนมีส่วนร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน
แทนการเผาทำลายเปลือกข้าวโพด
เพิ่มมลพิษ สาเหตุหลักของปัญหาควันไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่
สามารถมาทำเป็นเห็ดก็ได้ค่ะ
เป็นเหตุเพื่อให้ลดภาวะโลกร้อนหรือว่ามลพิษในหมู่บ้านก็ได้ค่ะ
กิจกรรมนี้ช่วยลดการเผาเปลือกข้าวโพด
สาเหตุหลักๆของปัญหาหมอกควันหรือฮอตสปอตที่สูงขึ้นทุกปี
โดยเฉพาะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน
โดยในอนาคตเตรียมขยายผลกับโรงเรียนในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มอีกกว่า สามสิบ แห่ง

โรงละ สองพัน สองพัน กิโลกรัมหรือ สอง ตัน
เอาไปทำทุกโรงเนี่ยเราจะสามารถลดปริมาณตอซังหรือซังข้าวโพดเนี่ยได้ถึง หกหมื่น กิโลกรัม
อันนี้อันนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการเผาหรือการลดหมอกควันไฟป่า
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์
วางแนวคิดส่งเสริมและเปิดโอกาสให้เยาวชนตลอดจนถึงชาวบ้าน
มีจิตสำนึกรับผิดชอบด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ภายใต้โครงการธรรมชาติปลอดภัย
สิ่งที่ชุมชนจะได้รับคือลดการเผาเปลือกข้าวโพด
ลดควันไฟ และยังสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในชุมชนอีกด้วย
บ่อพวงสันเขาแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นก้าวแรกของการพัฒนาพื้นที่แหล่งน้ำให้กับชาวบ้าน
ในชุมชนอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งนอกจากจะเป็นการเพิ่มพื้นที่น้ำเพื่อไว้ใช้ในการเกษตรแล้ว
ยังถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสทางเลือกของการประกอบอาชีพให้กับชาวบ้านที่นี่ด้วย
เนื่องจากก่อนหน้านี้ชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นเลือกที่จะยึดการปลูกข้าวโพดเพื่อเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพหลักเพียงอย่างเดียวค่ะ
อำเภอแม่แจ่มมีลักษณะเป็นเชิงเขาลาดชันและขาดแคลนน้ำ
จึงสามารถทำการเกษตรได้เพียงฤดูเดียว คือการทำไร่ข้าวโพดเป็นอาชีพหลัก
รองลงมาคือการทำนา อาศัยน้ำจากดอยอินทนนท์เป็นแหล่งต้นน้ำหลัก
แต่ปัจจุบันชาวบ้านได้ร่วมมือกันสร้างบ่อพวงสันเขาเพื่อกักเก็บน้ำมากกว่า สี่สิบ บ่อ
รองรับความต้องการได้ประมาณ สามร้อย ครัวเรือนใน สาม หมู่บ้าน ส่งผลให้เพิ่มทางเลือกในการปลูกพืชผักนานาชนิดมากขึ้น
นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนเกษตรธรรมชาติปลอดภัยเพื่อเป็นช่องทางการจำหน่ายผลผลิต
เพาะเห็ดฟางจากต่อสั่งข้าวโพด การปลูกผักสวนครัว และการเลี้ยงหมู
พร้อมวางแผนในระยะยาว เตรียมพัฒนาชุมชน ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของอำเภอแม่แจ่ม สร้างรายได้อย่างยั่งยืนต่อไป
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน